มาดูความคืบหน้ากรณีดาราสาวไต้หวันครับ
ตอนนี้เนี่ยจับตาไปที่ตำรวจชุดที่ตั้งด่าน
ทั้งหมดทุกนายเครียด
หลังจากถูกส่งฝากขังต่อศาลเบื้องต้นพนักงานสอบสวนดำเนินคดีมาตรา
คืออะไรนะครับเรียกรับผลประโยชน์คุณผู้ชม
โทษสูงสุดนะสำหรับข้อหานี้นะ ประหารชีวิตนะครับ
ที่กองบังคับการสืบสวนตำรวจนครบาลยังคุมตัวตำรวจสนห้วยขวางหกนาย
เป็นชุดปฏิบัติหน้าที่ตั้งด่านตรวจแล้วรีดไถเงิน สองหมื่นเจ็ดพัน จากกลุ่มนักท่องเที่ยวของดาราสาวไต้หวันนะครับ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาทนายความของตำรวจทั้งหกนายนะครับเข้าพบกลุ่มผู้ต้องหาโดยทั้งหมดเครียด
ส่วนขั้นตอนในการสอบสวนขณะนี้เสร็จสิ้นแล้วทนายความยอมรับว่ากลุ่มผู้ต้องหาเตรียมยื่นหลักทรัพย์ขอประกันตัวเพื่อใช้สิทธิในการต่อสู้คดีครับ เราเตรียมหลักทรัพย์อะไรไว้บ้างไหมครับเพื่อใช้ในการประกันตัวครับ อ๋อยังไม่ทราบเลย เพราะว่าบอกให้เขาบอกว่า เขาบอกว่าเขาจะ
หลักประกัน เจ้าตัวเครียดไหมคะ ก็เป็นบ้างนะธรรมดาเราก็เครียดไหมล่ะ เออแต่ว่าเขามีญาติมาทั้งแฟนมาทั้งอะไรมาเนี่ยทั้งพี่สาวมามันก็จะขายเครียดเยอะ
อยู่ดีๆโดนอย่างนี้ฮะเอาอย่างนี้เราโดนหัวหน้าเราสอบเครียดไหม
มันธรรมดา ตอนนี้กระบวนการสอบสวนข้างบนใกล้เสร็จหรือยัง
ใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งจะไปศาล
คุณผู้ชมครับตำรวจทั้งหกนายจากการสืบสวนสอบสวนพบว่า
คือแต่ละคนมีความเกี่ยวข้องในคดีแตกต่างกันไปตามพฤติการ
ตั้งแต่รองสารวัตรป้องกันปราบปรามเป็นหัวหน้าด่านใช่ไหมคนนี้จะคอยควบคุมการปฏิบัติงานทั้งหมด
นอกจากนี้ยังมีสิบตำรวจเอกคนนี้จะเป็นคอยสังเกตรถที่ต้องการจะเรียกตรวจ
เหยื่อถูกต้อนเข้ามาถึงด่านจะมีเจ้าหน้าที่อีกสองนายเข้าไปพูดคุย
แต่พอถ้าครูดูแล้วคุยไม่รู้เรื่อง รองสารวัตรอำนวยการซึ่งเป็นรองหัวหน้าด่าน
จะทำทีเข้าไปเจรจาไปเกลี้ยกล่อมแล้วลงท้ายจะให้ตำรวจที่แต่งนอกเครื่องแบบเข้ามารับเงินครับ
ส่วนกรณีที่มีข่าวก่อนหน้านี้ว่าตำรวจเจ็ดนายเจ็ดนายอ่านมาตั้งหลายวัน

เนื่องจากตำรวจอีกหนึ่งนายเป็นดาบตำรวจงานปราบปรามครับ
ก่อนเกิดเหตุได้รับแจ้งนะฮะคือก็มาร่วมปฏิบัติหน้าที่ในด่านจริง
นายตำรวจในนี้ต้องไปรีบระงับเหตุฉุกเฉินจึงไม่ได้อยู่ที่นั่นในช่วงเกิดเหตุ
แต่ยังต้องสอบว่าได้รับเงินหรือเปล่า
ผู้บังคับการสืบสวนตำรวจนครบานระบุว่า
ผู้ต้องหาปฏิเสธในชั้นสอบสวนนะครับแต่จำนวนต่อหลักฐาน นะครับ
ขณะนี้ชัดเจนว่าทั้งหมดจะต้องถูกดำเนินคดีอีกหนึ่งข้อหา
คือเรียกรับผลประโยชน์หรือสินบนตามความผิดมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ครับ
ครั้งแรกแจ้งทั้งหมดนะครับแจ้งทั้งหมดก็ถือว่าเป็นรายชื่อในด่าน
แต่วันนี้ในการแจ้งข้อหาหนักหนึ่งสี่เก้าเราก็ต้องว่าไปตามพยานหลักฐาน
แต่ถ้าพยานหลักฐานมันไม่จบแค่นี้ถ้าถึงใคร คนนั้นก็ต้องถูกดำเนินคดีต่อ
คงไม่ใช่แค่เจ็ดนะครับถ้าพาดพิงไปถึงใครนะครับ
ถ้าทิ้งไปถึงใครก็ต้องถูกดำเนินคดีทั้งหมดรายละเอียดอยู่ในสำนวนแต่บอกว่า
เขาชี้ได้เพียงบางคนแต่ว่าวันนี้เราดำเนินคดีมากกว่าที่ผู้เสียหายชี้ยืนยัน
โทษหนักแบบนี้ พยานหลักฐานต้องชัดเจน ผู้เสียหายต้องกล้าให้การแล้วก็ปรากฏตัว
ก็จะมีปัจจัยพวกนี้เกี่ยวข้องมาด้วย
คุณผู้ชมครับคดีนี้เนี่ยเป็นการแจ้งดำเนินคดีกับตำรวจนอกแถวที่เขาบอกว่าหนักที่สุด
หนักที่สุดยังไง เนื่องจากเมื่อตรวจสอบอัตราโทษคดีหนึ่งห้าเจ็ดปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โทษจำคุกอยู่ที่หนึ่งถึงสิบปีใช่ไหมครับ
แต่ถ้าเพิ่มคดีมาตราหนึ่งสี่เก้าหรือใช้ตำแหน่งหน้าที่เรียกรับผลประโยชน์โดยมิชอบ
โทษคือจำคุก ห้าถึงยี่สิบ ปี หรือจำคุกตลอดชีวิต หรือโทษสูงสุดประหารชีวิตครับ
ล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาตำรวจทั้งหกนายถูกคุมตัวขึ้นรถห้องขัง
นำส่งฝากขังต่อสารอาญาทุจริตและประพฤติมิชชอบกลาง
ทั้งหมดแต่งตัวด้วยเสื้อยืดกางเกงยีนบางคนก็สวมหมวกบางคนก็เป็นเสื้อแบบมีฮูตคลุมใบหน้า
ผู้สื่อข่าวนะครับพยายามจะถามนะฮะพยายามจะถามจังหวะที่ได้เจอตัวตอนนี้

สำหรับการส่งฝากขังในครั้งนี้นะครับนะครับตำรวจนอกเอ่อขอไปฮะตำรวจในเครื่องแบบเนี่ยนั่งประกบไปด้วยนะบนรถนะครับ
ควบคุมผู้ต้องขัง เนื่องจากเนื่องจากนะครับกังวลกังวลว่าจะเกิดสถานการณ์อะไรที่ไม่คาดคิดหรือเปล่า
ขณะที่ผู้ต้องหาทั้งหมดนะครับ ย้ำฮะทุกคนเครียดจัดมากครับ
นี่ค่ะ คดีนี้ดำเนินมาถึงจุดนี้เนี่ยนะคะ ก็ปรากฏ ว่า Three.
ดาราสาวชาวไต้หวันคนนี้เนี่ยวีดีโอคอลมาหาคุณชูวิทย์เลยนะคะ
เพื่อที่จะขอบคุณแล้วเธอบอกว่ารู้สึกทราบซึ้งกับความช่วยเหลือจากคุณชูวิทย์
จนนำไปสู่การพิสูจน์ความจริงนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือในครั้งนี้ด้วยนะคะ
เราไปดูบางตอนที่เขามีการพูดคุยกันหน่อยค่ะ อ่าดี โอ้ thank you ขอบคุณด้วยนะ Thank you so much. เออ อ๋อนี่นะครับความห่วงใยนะครับ
ของเพื่อนนะ อยู่ที่ไต้หวันก็ส่งความห่วงใยมา อันอยู่ชิงนะคะก็ วิดีโอคอลมาคุยกับคุณชูวิทย์ผ่านเครื่องของนายสกายอืมฮะ

ที่เมื่อวานนี้ก็ได้มีการแถลงนะคะ
แล้วก็พูดคุยขอบคุณกับนายชูวิทย์เพื่อขอบคุณที่ช่วยเหลือจนนำเสนอความจริงที่พวกเธอถูกรีดไถให้รู้ในสังคมนะคะ
เผยแพร่ข้อความซึ่งแปลเป็นไทยเนี่ยนะคะบอกว่า
ขอบคุณพระเจ้าที่ส่งคุณมาเป็นผู้พิทักษ์ของฉัน
สติปัญญาและคำแนะนำของคุณทำให้ฉันประทับใจมากจริง
ซึ่งเธอก็ฝากถึงชาวไทยด้วยว่าเธอกับเพื่อนขอบคุณทุกคน
หวังว่าจะได้พบกันบ่อยที่ประเทศไทยอีกครั้ง
นี่ค่ะจากโพสต์ก่อนหน้านี้บอกไม่มาอีกแล้ว
นี่ก็กลายเป็นว่าโพสต์ล่าสุดนี้บอกว่า
หวังว่าจะได้พบกันบ่อยที่ประเทศไทยอีกครั้งนะคะ
แล้วเธอก็โพสต์รูปข้อความระบุว่า
ไม่ว่าฝนตกกี่วันต้องมีวันแดดออกเสมอ

ทุกคนต้องเผชิญหน้ากับมันด้วยพลังบวก
เชื่อว่าจะผ่านพ้นไปสู่วันที่ดีค่ะ

ดาราสาวขอบคุณที่เข้าใจในความรู้สึกของพวกเขา

และฟังความจริงจากเขาเท่านั้น
ชวนเขาไปเที่ยวไหมให้กลับมาเที่ยวไทยเดี๋ยวเรา คุณที่เข้าใจความรู้สึกเขาเขาไม่ได้ต้องการอะไร เขาต้องการว่าจะพูดความจริงแล้วก็มีคนฟังความจริงจากเขา ครับ อืมแล้วได้ชวนเขาไปเที่ยวไหมให้กลับมาเที่ยวไทยเดี๋ยวเรา อ่าอย่างนี้เดี๋ยวเราจัด วี ไอ พี พาเที่ยวเลยไหมฮะ ชวนบอกสงกรานต์นี้มาเที่ยวไทย ส่วนประเด็นบุหรี่ไฟฟ้าค่ะคุณผู้ชม
ล่าสุดรัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจ

บอกว่าจนถึงปัจจุบันนี้บุหรี่ไฟฟ้า

ดังนั้นควรทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย
และมีภาพตำรวจเคยสูบเหมือนกัน
ดังนั้นหากทำให้ถูกต้องไม่ขัดต่อกฎหมาย

ทำไม่ได้แต่ก็พยายามฝืนจะทำนะครับพยายามไปฝืนธรรมชาติ ผมเชื่อว่าบุหรี่ไฟฟ้าดูดแล้วเนี่ยปลอดภัยกว่าดูดบุหรี่จริงแน่